ส้มตำปูเค็มยังเต็มครกเลย

ต้อนรับเข้าสู่ตลาดสดตลอดข่าวของเรานะคะ

ได้เวลามาเช็คราคาสินค้ากันแล้วค่ะ
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ
หมูเนื้อแดงค่ะ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนสะโพกไก่นะคะห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
วัวเนื้อแดงนะคะอยู่ที่สองร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองค่ะ
ไปต่อด้วยราคาของปลาน้ำจืดกันบ้างนะคะ
ปลานินค่ะหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ปลาทูนึ่งหกสิบบาทต่อเข่งจ้า
ส่วนปลาสลิด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และปิดท้ายกันที่ราคาของปลาช่อนเลี้ยง
วันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมจ้า
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะราคาสินค้าของเรานั้นจะปรับเปลี่ยนไปยังไง
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อนะคะ
วันนี้ใครจะออกไปตลาดจับจ่ายใช้สอยยังไง
ก็อย่าลืมดูแลเรื่องของสุขภาพและสุขอนามัยของตัวเองกันด้วยนะคะ
เตรียมตะก้าเตรียมถุงผ้าแล้วไปตลาดกันค่ะ